คุณผู้ชมครับในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยปี
ชรการนายกัมพลวัชรพลอดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
และได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ไทยรัฐจึงได้จัดทำหนังสือกัมพลวัชรพลคนของโลกขึ้นมาครับ
ได้บอกเล่าเรื่องราวประวัตินะครับ
เป็นประวัติของคุณกัมพลวัชรพลที่เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระครับ
แล้วก็เป็นแง่คิดของบุคคลที่เป็นผู้สร้างหนังสือพิมพ์ชั้นนำของประเทศ

ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณสุพัตราศรีประชิมครับ
หนังสือกัมพลวัชรพลคนของโลก เขียนโดยวิมล พันธ์ปี ตะทวัชชัยนัก หนังสือพิมพ์อาวุโส ที่มีความ รู้จักกับคุณกัมพลเป็นอย่างดีผอ. กัมพล เยอะมาก แล้วก็ แนะนำเราเรื่องข้อมูลอะไร ต่างๆ
โดยร้อยเรียงเรื่องราวชีวิตผอ.กัมพล ผ่านการต่อสู้ฝ่าฟันมากมาย ก่อนจะสร้างอาณาจักรไทยรัฐ ให้ผงาดขึ้นเป็นหนังสือพิมพ์ชั้นนำของประเทศ
ด้วยความวิริยอุตสาหะจนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเติบใหญ่
แต่พอกัมพลไม่เคยที่จะลืมตอบแทนสังคม
ด้วยการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
เพื่อให้เด็กในพื้นที่ห่างไกลมีโอกาสทางการศึกษา
จนในที่สุดท่านได้รับยกย่องให้เป็นบุคคลของโลก
โดยยูเนสโก้ประกาศให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในโอกาสครบรอบร้อยปีชาตกาล
สิ่งที่คุณกำพลทำและสิ่งที่คุณกำพลได้รับยกย่องเนี่ย

ริงเพราะคุณกัมพลเนี่ย ก็ปิดทองหลังพระเกี่ยวกับการศึกษามาเยอะ
แล้วการที่ยูเนสโก้เขาได้มามองเห็นคุณค่า
เรายกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
คุณกัมพลเป็นคนจบปสี่คนเดียว
ที่ได้รางวัลนี้ ไม่มหัศจรรย์ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ชื่นชมมากเลย
ว่ามนุษย์คนหนึ่งเนี่ย ใครจะ คิดได้ว่าเขาเดินมาถึงจุดนี้ได้
เราเป็นคนรุ่นหลังเนี่ย เราก็จะต้องเอาสิ่งดีงามของท่านเนี่ย
ที่ท่านทิ้งไว้ให้เนี่ย มาเป็นแบบอย่างสอนคนรุ่นหลังต่อไป
หนังสือกัมพลวัชรพลคนของโลกมีทั้งหมดแปดบทประกอบด้วย
บทที่หนึ่งนกขมิ้นในไร่ส้ม
บทที่สองข่าวภาพประถมบทข่าวชาวบ้าน
บทที่สามสู่ยุคทองกับเสียงอ่างทอง
บทที่สี่การผงาดของไทยรัฐ
บทที่ห้าเลขที่หนึ่งวิภาวดีรังสิต
บทที่หกตำนานคนหนังสือพิมพ์
บทที่เจ็ดไทยรัฐวิทยา
และบทที่ แปด ไทยรัฐมิติใหม่
พิชามนชัยดรุนบรรณาธิการหนังสือกัมพลวัชรพลคนของโลกบอกเล่า
ความประทับใจจากการเก็บข้อมูลสัมภาษณ์
บุคคลแวดล้อมผอกัมพลสามกลุ่ม
คือครอบครัวบุคคลใกล้ชิด
และผู้ที่ทำงานร่วมกับท่าน
นำมาฉายภาพเพื่อให้เห็นความสำเร็จของผอ.กัมพลในด้านต่างๆ
ทั้งการทำงานและการใช้ชีวิต
ดิฉันคิดว่าคุณกำพลเนี่ยเป็น เป็นแบบคนแรกๆในประเทศไทยเลยก็ได้ที่จะพูดว่าคิดนอกกรอบเนี่ยนะคะ
ด้วยด้วยพื้นฐานของท่านที่บอกว่าท่านเรียนมาน้อยเนี่ย
แต่ขณะเดียวกันท่านก็ทำเรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ซึ่งจะมองว่าบางคนเนี่ยอาจจะเรียนมาน้อย
แต่บอกว่าเรามีทักษะชีวิตสูง
ก็จะไม่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษา
แต่ชีวิตของคุณกัมพลเนี่ย บอกเราว่า
ท่านเนี่ยมองเรื่องของทักษะชีวิต กับเรื่องของการศึกษาเนี่ย

คือคนที่สมบูรณ์จะต้องมีทั้งสองสิ่งนี้นะคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ทำการทำหนังสือเล่ม
ทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละคือวิสัยทัศน์
ที่แท้จริงของคุณกำพลวัชรพลค่ะ
หนังสือกัมพลวัชรพลคนของโลก
มีเรื่องราวมากมายที่คนรุ่นหลังควรได้เรียนรู้

ทั้งในการทำงานและการดำรงชีวิต
ที่สำคัญคือเรื่องของความอดทน

ความกระตันอยู่ต่อผู้มีพระคุณ
และการตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ได้เห็นถึงจิตใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณกัมพลมาโดยตลอด
กับวงการสื่อ แล้วก็ได้รับรู้ถึง ชีวิตการต่อสู้
ของความเป็นนักหนังสือพิมพ์
ที่คุณคุณกัมพลต่อสู้มาตั้งแต่เริ่มต้น
แล้วพอพอมาได้อ่านเรื่องราวอะไรต่างของคุณกัมพล

แต่สิ่งที่ที่ประทับใจมากที่สุดก็คือว่า
เราว่าคุณกัมพลเป็นผู้ชายที่มหัศจรรย์มาก
การศึกษานะคะที่ที่คุณกำพลได้ได้ ทิ้งไว้มอบไว้ให้กับ ให้กับสังคมไทยเนี่ย

แต่อย่างที่ที่ได้เรียนเมื่อสักครู่ก็คือว่า
เออดิฉันมองว่าการศึกษาที่แท้จริงเนี่ย
คือการศึกษาในตำรานั่นอย่างหนึ่งนะคะ
แต่ชีวิตของคุณกัมพลเนี่ยเป็นชีวิตที่น่าศึกษา
แล้วก็สมควรอย่างยิ่งสำหรับสำหรับรางวัลนี้
ที่เราคนไทยทุกคนควรจะได้ร่วมกันภาคภูมิใจ
แล้วก็ได้ร่วมกันศึกษาชีวิตของคนคนหนึ่งที่มีสีสัน
ที่รุ่งโรจน์เจิดจ้าอย่างมาก
นะคะแล้วก็ มาร่วมกันค้นหาคำตอบว่า
ทำไม คุณกำพลวัชรพลเนี่ยท่านถึงได้รับรางวัลนี้นะคะ